ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองค่ะสามีเขาบอกว่าเจอภาพบาดตาบาดใจ
เห็นภรรยาของตัวเองพลอดรักกับชายอื่นอยู่ที่ริมชายหาด เขาโมโหมากยิงปืน
ขึ้นฟ้าไปสี่นัดเหมือนกับข่มขู่ด้วยอะ แต่ยิงปืนแบบนี้แหมตัวสามีคนนี้
ก็เลยถูกควบคุมตัวดำเนินคดีสิคะตำรวจชุดสืบสวนเมืองระยองค่ะ
ไปจับเลยค่ะนายทองหนักพงโพชัย อายุสี่สิบเจ็ด ครับ
ยิงปืนขึ้นฟ้าไปสี่นัด ยิงปืนขึ้นฟ้าก็ผิดกฎหมายนะคะ อ่า
ไม่ได้ยิงใส่เขาก็ผิดอยู่ดีนะคะ ใช่มันอันตรายค่ะ เสี่ยงด้วย
ริมชายหาดแสงจันทร์ค่ะเจ้าหน้าที่จับตัวเอาไว้ได้แล้วก็ตรวจค้นในรถเนี่ยนะคะ
เจอปืนจุดสามแปดกระสุนสองนัด ปลอกกระสุนอีกสี่ก็ยึดไว้เป็นหลักฐาน
เขาบอกแบบนี้ค่ะนายทองหนักอายุสี่สิบเจ็ดคนนี้
เขาเป็นคนขับรถตู้รับส่งพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
ก็มีเพื่อนมาด้วยกันเป็นผู้ชายอายุสี่สิบ เขากำลังขับรถตู้เพื่อที่จะกลับบ้าน
ระหว่างทางอ้าวเห็นรถเก่งคันหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นภรรยาเขานี่สวนทางไปพอดี
ฝ่ายสามีเลยขับรถตู้ตามเลยแต่เหมือนกับดักซุ่มดูอยู่ห่าง
เห็นผู้ชายคนนึงเปิดประตูรถเก๋งแล้วเข้าไปนั่งในรถกับภรรยา
แล้วขับกันไปต่อแถวแถวริมหาดแสงจันทร์สามีตามไปอีก
พอไปดูใกล้ๆตัวสามีบอกว่ามันไม่ไหวแล้วภาพมันบาดตาบาดใจมาก
ภรรยากับผู้ชายคนนี้พลอดรักกันอยู่ บนรถจอดอยู่ริมหาด
โมโหทนไม่ไหวหยิบปืนที่รถตู้ยิงเลยค่ะสี่นัดเขาบอกเขายิงขู่
แล้วก็ขับรถหลบหนีไป ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุ
เขาก็รับสารภาพทุกอย่างนะคะ คือเขาบอกว่าเขากับภรรยาจดทะเบียนสมรส
ถูกต้องตามกฎหมายนะ ที่ยิงปืนก็ขู่อะ ครับ
ก็เขาทนไม่ไหวจริงจริงอะภรรยาไปนัดพบกับชายหนุ่มเป็นกิ๊กหนุ่มเนี่ย
ไปพลอดรักกันแบบนี้ไม่ไหวแล้วมันหยามหน้ากันเกินไป สาเหตุที่พี่ยิงเพราะอะไร
จริงๆผู้ชายนั่งอยู่หน้ารถ ไม่เคยรู้จัก แล้วเรารู้จักเขามาก่อนไหม เอานั่งรถนั่งรถนั่งหน้ารถเก๋งกันนะ ขี่รถเก๋งมาด้วยผมถามด้วยแบบเอารถเก๋งมาทำไม เอาเจ๊ให้มา อ๋อเขาเขามากับ เขาเขามากับแฟนเราเหรอ แฟนน่าจะหลบอยู่แล้วรถออกไปแล้ว น่าจะไป แล้วใช่ ใช่ฮะ อ๋อ ก็ คือก็คือพี่ขับตามเขามาใช่ไหมแล้วมา เจอเลยว่าไงฮะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นร้านค้าแห่งหนึ่งใกล้ๆกับชายหาดแสงจันทร์อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตรภาพนี้ค่ะ
ก็คือมันจะได้ยินเสียงปืนนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงรถขับออกไป
วันนี้คุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะถนนริมหาดแสงจันทร์ที่ระยองไปคุยกับเจ๊เขียวนามสมมุติ
แม่ค้าขายของริมหาดเขาก็เล่าให้ฟังเมื่อคืนสี่ทุ่มกว่าเห็นรถยนต์ขับไปจอดอยู่ริมถนนริมชายหาดสักพักหนึ่ง
รถตู้มาจอดต่อท้าย พอรถตู้มาถึงมีผู้ชายรูปร่างผอมๆถือปืนลงมาเลยเอาปืนไปจ่อที่รถเก๋ง
แล้วก็ไล่ยิงอยู่สามสี่นัดนักท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้าริมหาดเขาตกใจวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงค่ะ
ก็ตกใจมันองอาจเกินไปไม่เคยเห็น ตอนนั้นป้าก็ไม่ได้สังเกตว่ามีใครอยู่บนรถไหม แต่พอเขายิงคนคนก็วิ่งกระจายกันหมดเลยอะ
ไม่เคยเห็นถ้าเกิดว่าเขา
เกิดว่าเหมือนกับว่าถ้ายิงจริงนะคนแถวนั้นก็โดนเยอะเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเขายิงขู่หรือยิงอะไรเขาก็เดินถือปืนยิงปั้งปั้งปั้งปั้งไปเสร็จ
ตำรวจก็เลยนำตัวผู้ก่อเหตุไปโรงพักนะคะ
สอบปากคำแจ้งสองข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและเรื่องของยิงปืนในที่สาธารณะนะคะ
ก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ อ่า